เวลาไปเที่ยวต่างประเทศหลายครั้งนะครับ
เราก็อยากจะไปลองชิมอาหารพื้นถิ่น
อยากไปในที่ที่คนในท้องถิ่นเขาไปเที่ยว

ไม่ใช่ที่ที่เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าไม่มีใครพาไป
ซึ่งนี่ก็เลยกลายเป็นแนวคิดในการเริ่มธุรกิจ
ของบริษัททัวร์เล็กในกัมพูชาครับ
ที่จะพาลูกทัวร์ต่างชาติไปตลาดแมลง

ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ได้สัมผัสกับชีวิตของคนกัมพูชาจริงครับ

พนมเปนมักเป็นที่พัก สองถึงสาม วัน
ก่อนจะมุ่งหน้าไปเมืองชายทะเลทางใต้

และนั่นก็ทำให้นักท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์ของพนมเป็น

บริษัทท่องเที่ยวเล็กมีบริการทัวร์ตลาดกลางคืน
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้อาหารอร่อยของกัมพูชา
บนตึกที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ
ลูกทัวร์ในวันนี้คือนักศึกษาและอาจารย์

ซึ่งส่วนมากไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อน
พอพระอาทิตย์ตกขบวนรถตุ๊ก
จะพาลูกทัวร์ไปชมรอบเมือง
จุดจอดแรกคือตลาดกันดาว
ตลาดกลางคืนที่ใหญ่และเก่าที่สุด
มีอาหารแมลงที่เรื่องชื่อ
มีทั้งจิ้งหรีด มด แมงมุม ตั๊กแตน

ทั้งทอดกระเทียมหรือทอดกับพริก
ซอนยาดักหรือที่ทุกคนเรียกว่าดักกี้
เป็นคนออสเตรเลียที่มาอยู่ที่กัมพูชาได้สองปี
บอกว่าแนวคิดของเธอก็ง่าย

ในที่ที่พวกเขาเองไปไม่ได้

เวลาที่มีไม่มากนักที่จะต้องพาคนไปเที่ยว
คืออยากพาไปในที่ที่พวกเขาเองไปกันไม่ได้
และให้ลองอาหารที่อาจจะหากินเองไม่ได้
หรือบางครั้งก็กลัวที่จะลอง
กัมพูชาส่วนมากจะกินเกือบทุกอย่างที่คลาน

อธิบายว่านั่นก็เป็นเพราะความยากลำบาก
ในช่วงสงครามอินโดจีน
ซกเองบอกว่าคนกัมพูชาต้องลำบาก

ช่วงสงครามผู้คนจะหิวโหย
และเริ่มจะกินแมลง กบ สุนัข และทุกอย่าง
และยังจะกินมาจนถึงตอนนี้
เพราะพบว่าพวกมันอร่อยจริง

ที่มีทั้งสละขนุนเงาะและลิ้นจี่
ซึ่งบรรดานักศึกษาได้ลิ้มรสเป็นครั้งแรก
ซอนยาทำเว็บไซต์ท่องเที่ยว สอง ปีครึ่ง

เพื่อใช้วันหยุดที่วางแผนไว้ สาม เดือน
ในการเขียนบล็อกการท่องเที่ยวของเธอ
หลังจากนั้นเพื่อนเธอที่ทำงานบริษัททัวร์ที่ออสเตรเลีย
ติดต่ออยากให้เธอดูแลลูกค้าที่จะมาที่กัมพูชา
ส่วนอีกร้อยละสิบมาจากการบอกกันแบบปากต่อปาก
บ๊อบสจวตอาจารย์ที่ดูแลกรุ๊ปทัวร์ครั้งนี้
บอกว่านักศึกษาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง
อาจารย์บ๊อบบอกว่าในฐานะที่เป็นอาจารย์พานักศึกษามา
เห็นได้ว่าพวกเขาได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่สุด
พวกเขาไม่คิดว่าจะได้กินจิ้งหรีด
แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วหลังจากคืนนี้
การได้ชิมแมลงหลายชนิดคือไฮไลท์ของทัวร์นี้
อาหารที่กินส่วนมากไม่มีในโลกตะวันตก
นี่เป็นครั้งแรกที่มาต่างประเทศและผลไม้ก็อร่อยมาก
กินทั้งจิ้งหรีดกินแม้แต่นอน
ซึ่งไม่เคยคิดว่าจะชอบแต่ปรากฏว่าชอบ
ทุกอย่างรสชาติเข้มข้นและคนในท้องถิ่นก็เยี่ยมมาก

คิดค่าบริการคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
และให้บริการ ห้า วันต่อสัปดาห์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน